ส่วนที่อุบลราชธานีครับมีการลักลอบเล่นการพนันที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
แล้วจะบอกเลยว่าเจ้าที่เจ้าทางผีที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ไม่ช่วยอะไรครับตำรวจทลายซะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่หลายหน่วย
ส่วนที่กำลังนะครับบุกเข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่ง
ในชุมชนบ้านดอนแคร์ตะบนขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
ลักลอบเปิดเป็นบ่อนการพนันนะครับ
ซึ่งจากการตรวจค้นพบนักพนันชายหญิงเต็มเลยเห็นไหม
อายุตั้งแต่ยี่สิบห้าจนถึงเจ็ดสิบนน
คนชายยี่สิบเก้าหญิงยี่สิบเจ็ด
หลังจากนี้นะเจ้าหน้าที่ยังได้ตรวจยึดของกลางเป็น
ไพ่สำหรับเล่นบาคาร่าชิปแลกเงิน
โต๊ะสำหรับแทงพนันเสือ
มันเป็นยังไง ผมไม่รู้จัก เออแทงพนันเสือ เออไม่รู้จัก
และอุปกรณ์การเล่นพนันอื่นอีกหลายรายการเลย
ส่วนด้านนอกเนี่ยไปเจออะไรรู้ไหม
เจอเครื่องเส้นไหว้มีเหล้าขาวมีเป็ดต้ม
อาหารขาวหวานดอกไม้ทูบเทียนพร้อม
ก็เลยถามนักพนันว่าเอามาทำอะไรเนี่ย

คือบ้านหลังนี้เนี่ยเคยมีช่างไฟตก
แล้วก็เตรียมพร้อมเนี่ยจะเปิดเป็นบ่อนขึ้น

บอกแล้วผีสางเจ้าหน้าที่เจ้าที่เจ้าทางไม่ช่วยอะไรนะครับ

ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้า

หลังจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนบอกว่า
มีการเปิดรับแทงพนันฟุตบอลต่างประเทศนะ

มั่วสุมกันโดยไม่กลัวเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
แล้วก็พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยโอ้โหอยู่กลางเมืองสตูนนะฮะ

จากการตรวจค้นพบนักพนันชายหญิง สิบหก คนครับ
แล้วก็ยึดของกลางเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์หกเครื่อง

สลิปจ่ายเงินสมุดบัญชีรายชื่อ
แล้วก็เงินสดเนี่ยสองหมื่นเก้าพันบาท
จากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางนะครับ
ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองสตูนดำเนินคดีต่อไปครับ